มากันเพราะว่าเขาต้องการให้เป็นอย่างนี้

ชีวิตพวกผมเหมือนลูกฟุตบอลมากกว่า
วันนี้ว่าแบบนี้มันไม่ work เลยค่ะมันไม่ชอบอย่างนี้พูดตรงๆนะไม่ได้เข้าข้างใครออกข้างใคร
มันนี่อยากให้เหมือนเดิมอะค่ะให้เหมือนเดิมดีกว่าเหมือนเดิมมันเป็นตลาดโต้รุ่งที่ว่าสวยงาม มีบรรยากาศที่ดี
ถ้าไอ้แบบนี้ปานี่ว่า เหมือนลูกค้าที่บอกปานี่ว่า ต้อลุงหายไปไหนสลันทำไมมาแทนที่ปานี่ตอบไม่ถูกเลย
เมื่อวานนี้ลูกค้าป้านี่บอกว่า ป้านี่ไม่ได้ขายป้านี่นั่งอยู่ที่ที่ที่ร้าน ลูกค้ามาถามอ้าวป้าทำไมไม่ขาย
ป้าก็เลยบอกว่ารถของป้าเข้าไม่ได้ค่ะรถตู้เย็นป้าเข้าไม่ได้เพราะช่องมันเล็ก
เพราะหัวหินไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน เสียชื่อหัวหินหมด

ฝรั่งเห็นฝรั่งล้มหัวเข่าแตกเลยค่ะเมื่อวานนี้อ่า

ติดเสาไฟมั่งติดรถด้วยกันเองมั่งปกติเคยสวนกันได้ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ต้องรอกันต้องรอให้อีกร้านหนึ่งตั้งให้เสร็จก่อน
แล้วถึงจะไปได้อีกร้านหนึ่งลำบากมากค่ะ
เอาจริงๆเลยนะฮะประโยคปัญหามันนิดเดียว
คือพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่ยอมลดพื้นที่ของเขาเท่านั้นเอง
เมตรที่เขาได้อยู่ทุกวันนี้ความลึกของล็อกเขานะสี่เมตร
ไม่มีล็อกที่ไหนที่ตลาดทั่วไปที่ไหน
เขาจะให้ความล็อกได้ลึกขนาดนี้
แล้วผมบอกว่า อ่าสี่เมตรเนี่ยถ้าหากว่าลองลดลงไปสักเมตรหนึ่ง
เหลือสักสามเมตร อันเนี้ยรถ ไม่ว่าจะเป็นรถดับเพลิง

ทางเข้าแคบมาก ทางเข้าแคบมาก
ผมเตือนไปว่า ถ้าเกิดเพลิงไหม้จะทำยังไงนะครับ
รถดับเพลิงทุกคัน โดยอัตราเฉลี่ยนะครับ
เมตรสี่สิบ นะครับ
กู้ภัยสองเมตรเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ

ตลาดโต้รุ่งที่ตั้งอยู่แบบแรกนะฮะ
ดับเพลิงเข้าได้ รถกู้ภัยเข้าได้
แต่พอให้หันหลังชนกันเหลือแค่เมตรเจ็ดสิบห้าเซนเอง
อยากจะให้ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะครับได้
ได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นว่า
ปัญหาโต้รุ่งที่หนึ่งนั้นเป็นโต้รุ่งแห่งแรกของหัวหินนะครับ
ไม่อยากจะให้ อ่าบางฝ่ายตึกบางส่วน
หรือพ่อค้าแม่ค้าตลาดโต้รุ่งเนี่ย
ได้มองเห็นแต่ปัญหาของตัวเองนะครับ
ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเป็นสมบัติของชาวหัวหินไปแล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป